วันนี้ทีมไทยลงสนามเจอกับเกาหลีใต้แล้ว

เซตแรกก็สู้กันอย่างสนุกสูสีนะครับ
ก่อนที่เกาหลีใต้จะอาศัยความแน่นอนแซง
เอาชนะไปก่อนนะครับในช่วงท้ายเกม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ

ตบลูกยางหนุ่มของไทยก็สู้เต็มที่เหมือนกัน
แต่ต้านทานความเด็ดขาดการตบหัวเสา
และการบล็อกที่แน่นอนของเกาหลีใต้ไม่ไหวครับ
แพ้ไปอีก ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า
เกาหลีใต้ครับก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับจีนนะครับ
ที่ชนะศรีลังกามา สามต่อศูนย์ เซต
ขณะที่ทีมชาติไทยครับจะต้องไปเล่นรอบจัดอันดับ
โดยเกมต่อไปจะพบกับศรีลังกาในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีก่อนลงแข่งขันศึก Princess Cup
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
โดยช่วงสายของวันนี้ทีมไทยลงอุ่นเครื่องกับออสเตรเลียนะครับ
เพื่อเป็นการทดสอบระบบต่างในอาคารวีสมหมาย
และเป็นสาวไทยครับที่ชนะไปสามเซตรวด
หลังจบเกมครับนายชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่า
มั่นใจในศักยภาพของทีมไทยว่าจะเป็นแชมป์รายการนี้
พร้อมกับมองข้ามช็อตนะครับไปถึงรายการชิงแชมป์เอเชียว่า
มีผู้เล่นหกคนแรกอยู่ในใจอยู่แล้วครับ
จะลงสนามเกมแรกพบกับนิวซีแลนด์
ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมเวลา สิบสี่นาฬิกา
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ